ส่วนตลอดปีที่ผ่านมานี้นะครับก็มีข่าวความสูญเสียของพระสงฆ์นะครับ
ที่เป็นศูนย์รวมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนหลายรูป
ซึ่งล้วนแต่ละสังขารจากไปนะครับ
พร้อมกับความเศร้าเสียใจของบรรดาลูกศิษย์

เราจึงประมวลมาให้ติดตามกันอีกครั้ง
ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ทสันดาน ตัด มูลกะเลสมา
บ่มีมนต์มีมองมัว
หนึ่งใน พระทัยท่าน
ก็เบิกบานคือดอกบั
ราคีบ่พันพัว
สุว คนธกำจร
งค์ใด ประกอบด้วย
พระกรุณา ดังสาคร
โปรดหมู่ประชากร
มาละโอคากันดาร
ชี้ทางบรรเทาทุกข์
และชี้สุข เก
ษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโย ภัย พร้อมเบญจพิธาจัก
สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุ ที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง
กำจัด น้ำใจ หยาบ
สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง
มาลาบาป บำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนดน้อ
ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาพนั้น นิรันด
โปรดติดตามตอนต่อไป